คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
สำหรับเรื่องของด่านตรวจวัดต่างนะคะ
ปกติแล้วเวลาขับรถกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
ด่านตรวจแอลกอฮอลถือว่าปกติถูกไหม

เขาบอกว่าเขาขับเข้าด่าน

ท่าทางแปลกยังไม่น่ากลัวเท่าในมือเนี่ย
เธอบอกว่าถือซองอะไรก็ไม่รู้
แต่ข้างในเป็นผงสีขาว
แล้วก็พยายามที่จะยื่นมือข้างนั้นเข้ามาในรถเธอ
เอ๊ะแบบนี้มันเป็นการยัดยาหรือเปล่า

ต้องมาที่ ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ที่จะให้ไปตรวจสอบกันหน่อย
ผู้หญิงที่ว่าก็คือนางสาวสาธิออนพัทวีเพชรนะคะอายุสามสิบเอ็ดปี
เธอก็เดินทางมาร้องเรียนกับตำรวจเลยค่ะ
บอกว่าคืนวันที่หกพฤษภาคมเวลาประมาณสักตีหนึ่งเนี่ย
เธอเจอเจ้าหน้าที่ตั้งด่านอยู่บริเวณถนนเชียงใหม่เชียงราย
เลยตลาดสามแยกไปประมาณห้าร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่มีพฤติกรรมแปลก
ไม่ค่อยเหมือนการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ทั่วไปค่ะ
โดยเธอบอกว่าเธอก็ขับรถเข้าไปในด่านตามปกตินะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจเนี่ยอาการแปลก
ในมือมีซองขนาดเล็กคล้ายกับซองใส่ยา
ข้างในเธอแอบสังเกตดูก็เห็นว่าเป็นผงขาว
แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะว่าเวลานั้นมันก็มืดแล้ว

ที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ขอดูใบขับขี่

แต่พยายามยื่นมือข้างนั้นนะคะเข้ามาในรถเธอ
ตัวเธอก็พยายามแสดงตัวว่าเธอไม่ได้เมาแล้วเธอก็มีสติ
เจ้าหน้าที่ก็เลยปล่อยตัวไปค่ะ
ส่วนที่มาพบตำรวจในวันนี้เพราะว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกไม่สบายใจเลย
เพราะว่าเธอตะหิดตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นการตั้งด่าน
ไม่ค่อยเหมือนด่านตรวจแอลกอฮอลทั่วไปเท่าไหร่
อยากที่จะมาร้องเรียนต่อพลตำรวจตรีสรายุทธ์สงวนโพไค
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
ที่เสื้อกั๊กสะท้อนแสงอะค่ะ แล้วเขาก็เอามือเขาหยิบเหมือนเป็นซอง
เป็นซองขนาด รูปสองนิ้วอะค่ะออกมาแล้วก็มีผงสี
เราก็งง ไม่แน่ใจว่าเขาทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็หยิบแล้วเขาก็ดูอย่างนี้กำแล้วก็แอบดูแล้วก็กำไว้
แล้วก็เอาแล้วก็เอาไฟฉายอะค่ะใส่ไว้ในมือนี้แล้วก็ส่องส่องผ่านเหมือนเราเหมือนเรา
นั่งขับขับรถอยู่ใช่ไหมคะเขาก็ เอื้อมจากกระจกไปข้างหลังไปส่องข้างหลังอะค่ะแต่ข้างหลังอะไม่ได้มีของอะไรเลยเขาก็แล้วเราก็เลยทำเสียง
ว่าเอามือเข้ามาทำไมคะอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อส่องไฟพอดีรถมันยังไม่ไป
แล้วเขาก็เลยดึงมือออกไปทีนี้เราก็เลยคิดว่าพฤติการครั้งนั้นมันแปลก
ว่าเขาอะไม่ได้ไม่ได้ขอที่จะค้นรถอยู่ดีก็
มือเข้าไป แล้วก็มีมีซองเนี้ยเราก็เลย ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ขอ
คือเธอบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแล้วก็รู้สึกประหลาดใจ
มันดูแล้วมันดูไม่ใช่ยังไงก็ไม่รู้นะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับเรื่องนี้ไว้แล้วก็บอกว่าจะทำการสอบสวนค่ะ
มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่จริงไหม
แล้วก็จะรายงานให้กับผู้ร้องเรียนทราบต่อไปด้วย
ตรวจสอบแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
คือเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะ

คือเราก็ยังตัดสินไม่ได้หรอกว่ามันคืออะไร
แต่ว่าพฤติการแปลกแบบนี้ใครไม่แน่ใจก็ลองมาร้องเรียนไว้แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน